หลังจากที่กรุงเทพมหานครจัดระเบียบปากคลองตลาด
ก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้ากระจายไปขายดอกไม้ตามพื้นที่ตลาดต่างๆนะครับ
และเพื่อฟื้นเอกลักษณ์ตลาดดอกไม้ที่ติดระดับโลกของไทย
รัฐและเอกชนจึงเปิดศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่
รองรับผู้ค้าปากคลองตลาดเดิมให้กลับมาอยู่ร่วมกัน
พร้อมกับปักหมุดเป็นตลาดดอกไม้ใหญ่ติดอันดับเอเชีย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ดอกไม้นานาพันธุ์ถูกนำมารวมกันจำหน่าย
ดอกไม้แห่งใหม่ที่เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อยู่ห่างจากปากคลองตลาดเดิมประมาณ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ
ตลาดแห่งนี้เป็นแหล่งค้าปลีกค้าส่งดอกไม้ขนาดใหญ่
รองรับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าปากคลองตลาด
ที่ต้องแยกย้ายไปขายในพื้นที่อื่นหลังจากการจัดระเบียบค่ะ
โดยตลาดนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของภาคเอกชนกรุงเทพมหานคร
และกลุ่มผู้ค้าปากคลองตลาดเดิมที่รวมตัวกัน
โดยคิดค่าเช่าแผงขั้นต่ำเพียงวันละ หนึ่งร้อย บาท
พูดถึงว่าจุดเด่นของโครงการก็น่าจะเป็นเรื่องของทำเล
พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรชาวสวนดอกไม้
แล้วก็ทราบว่าตรงนี้ไม่ไกลนะจากแหล่งเพาะปลูกหรือชาวสวน
หรือว่าผู้ค้ารายย่อยที่จะเข้ามาที่ตลาดก็

ค่ะแล้วก็ไม่ต้องเผชิญปัญหารถติด ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่
มีพื้นที่ให้เช่าจำนวนมากถึง สามพัน แผงค้า
ปัจจุบันเปิดให้เช่าแล้วที่เฟสหนึ่งจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย แผงค้า
และกำลังขยายเฟสที่สองจะเน้นดอกไม้ค้าส่ง
และเฟสที่สามเน้นผักและผลไม้
ซึ่งใช้งบลงทุนทั้งสิ้น สามร้อย ล้านบาท
ด้านในตลาดมีการจัดแบ่งพื้นที่
สำหรับการจำหน่ายดอกไม้ชนิดต่างอย่างเป็นหมวดหมู่ค่ะ
โซนดาวเรืองโซนมาลัยดอกบัวสำหรับไหว้พระ
รวมไปถึงดอกไม้ต่างประเทศทั้งดอกลิลลี่
สเปคาเนชั่น ยิปซี และดอกมัม
ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ค่ะ
ยังมีโซนพื้นที่ติดแอร์หรือว่าห้องเย็น
สำหรับดอกไม้เมืองเหนือและดอกไม้จากต่างประเทศค่ะ
อย่างร้านดอกไม้น้ำเพชรร้านนี้ค่ะ
จะรับจัดช่อดอกไม้ทั้งแบบแจกันแล้วก็กระเช้านะคะ
โดยต่อวันจะจัดช่อดอกไม้สแตนบายไว้ให้ลูกค้าเลือกมากถึง แปด แบบ
แต่ถ้าลูกค้ายังไม่พอใจนะคะ
สามารถให้แม่ค้าจัดช่อดอกไม้ให้ใหม่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ใช้เวลารอเพียง สิบห้าถึงสามสิบ นาที ก็จะได้ช่อดอกไม้ที่สวยถูกใจแบบนี้แล้วล่ะค่ะ
ว้าว สวยมากเลยค่ะอันนี้
ชายานิดพิบูลธนาชัยแม่ค้าขายพวงมาลัยเล่าว่า
ขายอยู่ที่ปากคลองตลาดเก่ามากว่า สิบ ปี
เมื่อโดนจัดระเบียบทำให้ร้านถูกย้ายเข้าไปอยู่ในซอย
ทำให้ลูกค้าน้อยรายได้ลดลง
ตัดสินใจมาจองตลาดใหม่ค่ะ
คนก็ย้ายมาเยอะนะเพราะว่าการซื้อขายก็

ดูแล้วเขาก็จัดดีแล้วนะคะ

คือเราชอบตรงที่จอดรถอะไรมันไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เราก็เสียแค่ค่าแผงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ผู้บริหารศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่
ตั้งเป้าเตรียมผลักดันตลาดแห่งนี้
ให้เป็นตลาดดอกไม้ใหญ่ติดอันดับเอเชีย

และประเมินยอดคนเดินตลาดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คนต่อวัน
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน